ติดตามไทยรัฐจอบประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.

แต่ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายจะไม่มั่นใจมากนัก
ว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งพักเก่าแล้วก็พักที่จะตั้งใหม่
ให้เริ่มหาสมาชิกพักจากศูนย์ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งนั่นเท่ากับว่าต้องไปแก้ไขกฎหมายนะครับ
เพียงแต่ว่าการแก้ไขกฎหมายนั้น
จะทำให้รถแมพเรื่องการเลือกตั้งล่าช้าออกไปหรือไม่
เรื่องนี้ทำให้ถูกมองว่าเป็นเป้าหมาย
ที่จะทำให้พักการเมืองที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อสนับสนุนทหารนั้นไม่เสียเปรียบพักการเมืองเก่า

ข้อกังขาของนักการเมืองที่มองว่ากำลังมีความพยายาม
เพื่อให้การเลือกตั้งถูกเลื่อนออกไปอีกนั้น
มีเสียงทำนายทายทักมาจากโหนคมช.

หลังปีใหม่จะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองอยู่บ้าง
แต่จะไม่วุ่นวายใหญ่เหมือนเช่นที่ผ่านมา

แต่อาจเป็นแค่การเลือกตั้งระดับท้องถิ่น

จะต้องอยู่บริหารประเทศต่อไปอีกหลายปี
กว่าจะหมดหน้าที่แม้เจ้าตัวอยากจะวางมือ
ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานสนช.
รับไม่สามารถบอกได้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
เพราะถ้ามีการแก้ไขกฎหมายพักการเมือง
ก็จะกระทบกับเงื่อนเวลาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปัญหาปัญหาที่
ส่งไป ชั้นกรรมาธิการเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะได้ให้คำตอบได้ว่ามันเป็นอย่างไร คณะกรรมาธิการศึกษาเบื้องต้นก็เห็นแล้ว นะครับว่า ถ้าไปแก้ไขกฎหมายจะทำได้ใช้เวลาเท่าใด รับลูกไม่ได้หรอกคือคือหมายความว่าเมื่อใครมาร้องแม้แต่เรื่อง
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ยังคงยืนยันขณะนี้มีสองแนวทาง
คือปลดล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมได้
แต่เวลานี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน
หากทำเช่นนั้นอาจไม่เกิดประโยชน์

ที่สามารถแก้ไขได้ตามปกติ

แก้ไขกฎหมายพรรคการเมือง
ส่วนคสช.จะตัดสินใจเลือกแนวทางไหนยังไม่ทราบ มันเป็นคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นขณะนี้ไม่ได้คิดว่า
ผลอะไรทั้งสิ้น มันเป็นคนละเรื่องกันนะ รถแมพมันก็ส่วนรถแมพไอ้เรื่องกำหนดเวลาต่างๆนั้นนะเนื่องจากเรายังไม่รู้ว่าเขาจะขยายยังไงขยายกี่วันขยายยังไงมันก็ไม่น่าจะไปกระทบ

พลเอกธิติวัฒน์กำลังเอกรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปด้านการเมือง
ระบุหากจะมีใครริเริ่มตั้งพักขึ้นมาก็ถือเป็นเรื่องดี
อย่างน้อยเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชน
หากพักการเมืองเดิมในพื้นที่ดูแลประชาชนมาตลอดก็ไม่เห็นต้องตกใจอะไร
เพราะหากเทียบกันแล้วพักการเมืองที่ตั้งขึ้นใหม่
มีความพร้อมไม่เท่าพักเก่าขาประจำแน่นอน
ส่วนผู้ที่ถูกพาดพิงว่าถูกวางตัว

หรือพักทหารอย่างนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์

โดยยืนยันขณะนี้อายุหกสิบกว่า
ย่างเข้าหกสิบห้าแล้วสุขภาพไม่ดี

ตามที่นายวัชระเพชรทองระบุ

หัวหน้าพักประชาธิปัตย์เชื่อว่า

ก่อนเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีว่า
ไม่มีเจตนาที่จะเข้ามาสู่การเมืองต่อไป
ส่วนจะมีพรรคใหม่หรือพรรคที่สนับสนุนแนวทางคสช.หรือพลเอกประยุทธ์ก็เห็นว่าเป็นสิทธิ์
แต่ไม่ควรแก้ไขกติกาเพื่อมารองรับวาระทางการเมืองของตัวเอง